สวัสดีครับคุณชิสา

วันนี้เจอกับผมชนะแล้วก็คุณชิสานะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คุยกันสบาย

บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาที

ที่สำคัญไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดส่งข้อความไลน์

ทักทายเรื่องสัพเพเหระ
ไลน์มาไลน์มาทักทายกันก็ดี

ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้

จริงตอบได้หลายเรื่องนะตอบได้หมดแหละ
ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบ

มันหลากหลายนะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้าง

พฤติกรรมสามเณรรูปหนึ่งเอาไว้

เหมือนกับมีการอวดร่ำรวย

เอ้าเรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
แม่ค้าปากแจ๋วฉุนขาด

คว้าไมค์บ่นตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่ม

ค่าจอดรถกับนักท่องราตรี

ได้คู่กัดสะบัดข่าว

ส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราโอ้โห

ข้อความไลน์ต่างเดี๋ยวจะขึ้นสดหน้าจอ
ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะทักทายกันได้
พูดคุยกันได้ในประเด็นข่าวต่างที่เราจะเล่ากันฟัง
มีเรื่องเดือดให้คุยอีกแล้วคุณชนะ
เรื่องของวงการสงฆ์มีให้ได้พูดถึงทุกวัน

เพจดังที่เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่าพฤติกรรมของสามเณรรูปนี้
ดูแล้วแปลกไลฟ์สดพูดถึงเรื่องของการอวดร่ำอวดรวย
แล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ดูแล้วไม่ค่อยสบายใจ
พูดเรื่องอะไรบ้างนั้นไปลองฟังครับ

คือที่ฉันมีเงินใช้

แล้วก็อีกอย่างเล่นหุ้นของลุง

แต่พี่แน่ใจในวงของลูกนัท

เด็กของหลวงพี่จุดจุดจุดจุด feel เด็กจ่ายอะไรเงี้ย

จ่าย และฉันก็ไม่ได้เป็นเด็กเอ็น ฉันทำงาน ฉันมีเงิน แล้วปีหน้าฉันก็สึกแล้ว
สึกไปเรียนมอกรุงเทพค่าเทอมเป็นแสนเป็นล้าน
ฉันออกจากวงการทุกอย่างแล้วตอนนี้คือแบบ
แต่ผู้ชายก็แบบเออเขาก็ยังมากดไลค์กดหัวใจให้ฉันเยอะปกติ
ทับหนึ่งโพสต์เรื่องราวเนี่ยเอาไว้ปกติจะโพสต์เรื่องราวครึ่งของร่างทรงแล้วก็พระนอกฤทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เนื้อหาในคลิปนะครับ
สามเณรรูปนี้เหมือนกับว่าไลฟ์สดชี้แจงประเด็นต่าง
ของนี้เท่านั้นเป็น เด็กของเด็กของหลวงพี่ สุด เรื่องของ การ มีเงินเยอะ ร่ำรวยอะไรแบบ นี้บ้าง
คือมันมีอยู่ประโยคอยู่ท่อนหนึ่งที่บอ กว่าก็ หากินหาเงิน ก็คือเหมือนมีอา ชงอาชีพ feel เด็กจ่ายอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้เป็นเด็ก จ่าย และ
มีรายได้หาตังค์ด้วยตัวเองได้
ที่บ้านแบบว่าคอยซัพพอร์ต

เนี่ยค่ะก็เป็นประเด็นขึ้นมานะคะ

บรรดาชาวเน็ตเม้นต์กันมารัวสิคะ

เอ๊ะแล้วพฤติกรรมแบบนี้เหมาะหรือเปล่า
บางคนก็มองไปในเชิงของพฤติกรรมตุ้งติ้งไปไหม
และที่สำคัญนะคะคือเราเบลอภาพคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น
แต่ว่าข้อมูลก็คือว่าสามเณรรูปนี้ไม่ได้โกนคิ้วด้วย

ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเนรในคลิปนะคะ

เนรอามนะบอกว่าบวชมาแล้วหกพันศาสอบได้ประเรียนธรรมหนึ่ง
และคลิปที่นำมาแชร์อยู่ตอนนี้เน้นอาร์มบอกว่า
มีการตัดต่อคลิปทำให้เสียหาย

เพราะจริงแล้วน้องเนเนี่ยไม่เคยแสดงพฤติกรรมไม่สำรวม

ก็คิดว่าน่าจะเป็นการจงใจบูลลี่เรื่องเพศสภาพ
ทั้งที่ตัวของเนรอามเองเนี่ยที่บ้านฐานะดี
มีหุ้นอยู่ถือหุ้นของลุงอยู่
เงินทางบ้านก็มีประกอบกับว่าทำธุรกิจรับจัดทำดอกไม้ด้วย

เห็นเขาบอกว่ามีกำหนดจะศึกไปเรียนปีหน้า

เนรยังบอกอีกนะว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากการที่ว่า

และตอนนี้ก็ถูกพระผู้ใหญ่เรียกไปตักเตือนแล้ว
เนรยืนยันว่าไม่เคยไม่สำรวมต่อหน้าญาติโยมแต่อย่างใด
ส่วนตอนนี้เนรอยู่วัดไหน
เนรไม่ขอบอกไม่บอกนักข่าว

แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเนรเขายืนยันเขาไม่ใช่เด็กเอ็นของหลวงพี่อย่าง แน่นอน คือ

บางทีก็ยากแท้อย่างถึงเข้าใจยากเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องวุ่นของแม่ค้าค่ะ
มีแม่ค้าทุเรียนรายหนึ่งเป็นแม่ค้าจรคือขับรถตะเวนไปที่ไหนที่เขาขายของก็จอด
ปรากฏว่าไปจอดตรงที่เขาห้ามจอดขอคนที่เขาดูแลพื้นที่คนดูแลพื้นที่ก็ไม่ให้ค่ะ
ปรากฏว่าแม่ค้าฉุนขาดไม่พอใจตั้งใหม่เปล่าประกาศตั้งแต่สามทุ่ม
สามโมงเย็นจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ
จำไว้ให้ดูกูนี่แหละ พรุ่งนี้นะจะเอารถมาจอดตรงนี้ไม่ให้ชาวบ้านเข้า
และจะจอดจอดตรงนู้นด้วยให้ทวีกิจไม่ให้เข้า
ถามว่ามึงข้างในเนี่ยมึงไม่เอารถขนเข้าไปมึงจะทำยังไง
เข้าทางไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเอารถสิบล้อ

มันตรวจตอบแล้ว
ล่าและฉันใส่ข้าวให้สาธารณสุขกิน

จากปากช่องมา

แม่คุณถามได้ร้องเพลงอะไร
ก็ป้าเขาพูดบ่นอยู่เนี่ยคุณก็

คุณป้าแม่ค้าเสื้อสีชมพูเนี่ยนะคะเขายืนถือไมค์บนอยู่กลางตลาด
ตัวเมืองชัยนาธเนี่ยค่ะเหตุเพราะไม่พอใจที่ทางตลาด
และเจ้าหน้าที่อสมไม่อนุญาตให้ป้าเนี่ย
ขายทุเรียนคือไม่ให้ตั้งแผงขายตรงนี้

คลิปนี้แหละค่ะก็เลยถูกแพร่ไปโอ้โหในเพจนะคะ
แล้วแม่ค้าในตลาดก็ส่งมาร้องเรียนเพจดัง
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังดังแคปชั่นนั่นแหละค่ะ
สรุปอย่างนี้ละกันว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วง
บ่ายสามโมงวันที่สิบแปดพฤษภาคม

เข้ามาติดต่อขอเช่าแผงขายของ
แต่เขามีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์ไงทางตลาดตั้งกฎเอาไว้ว่าช่วงโควิดระบาดนี้นะ
ไม่อนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้าขาจรหรือพ่อค้าแม่ค้านอกพื้นที่เข้ามาขาย
ก็เลยบอกปฏิเสธแม่ค้ารายนี้ไป
แกก็เลยขับกล่อมด้วยบทเพลงบ่นแบบนี้ยาวจนถึงกลางคืน
ทุ่มมาสามบ่ายสามถึงหนึ่งทุ่ม
และด้วยความที่ไม่พอใจนะครับแม่ค้ารายนี้เนี่ยก็ขับรถตู้มาจอดขวางทางเข้าตลาดด้วย
ประกาศถึงนโยบายว่านี่
คนในตลาดทุกคนฟังนะต่อไปนี้ไม่ต้องเข้ากันแล้ว
ฉันเนี่ยเอารถมาขวางเอาไว้ แล้วที่สำคัญวันนี้อย่างเดียวไม่พอ โอ้
เดี๋ยวจะเอารถสิบล้อมาขวางอีกสามคัน
ขนาดนั้นเลย

ลูกค้าก็กลัวไงแกจะเข้าไปยังไงล่ะ
เอาอย่างนี้โทรไปแจ้งตำรวจดีกว่า
ให้ตำรวจมาช่วยเคลียร์จะได้ไม่มีเรื่องกันนะเนาะ

แต่สายตรวจทำอะไรแม่ค้ารายนี้ไม่ได้

สุดท้ายแม่ค้ารายนี้ก็ยังจอดรถตู้ขวางไว้แบบนี้
แล้วก็บ่นบ่นบ่นบ่น

โอ้โหสี่โมงห้าหกสี่ชั่วโมง
ไม่เปียกครับผมพูดได้คำเดียวเลยฮะ

หูฉีกด้วยฟังจนโอ้โหเอาเถอะ
แม่ค้าเจ้าของคลิปยังบอกอีกนะว่าแม่ค้ารายนี้ไปก่อวีรกรรมไว้หลายตลาดแล้ว

ทำไงก็เลยเอาอย่างนี้เอาคลิปนี้มาร้องเรียนเพจซะเลยดีกว่า
เพราะกลัวว่าวันนี้นะป้าแม่ค้ารายนี้จะนำรถมาจอดที่ตลาดอีกสามคัน

และตอนนี้คลิปนี้ก็ถือว่าดังไปทั่วประเทศไทย
โอ้ดังจริงไม่ใช่ดังแค่ในตลาดนะ

แล้วไม่รู้แม่ค้าคนนี้เขาจะไปขายที่ไหนได้อีกไหม
นั่นน่ะสิถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยคุยกันดีกว่านะ
แต่ก็ต้องอาจจะต้องเคารพกฎเขาด้วยนะคะคุณป้าค่ะ
คุณผู้ชมครับมีคนคนหนึ่งเขาก็ขับรถไปจอดข้างทาง
ในช่วงกลางคืนเพื่อจะไปเที่ยวไปเที่ยวร้านอาหารในขอนแก่น

แต่อย่างนี้ครับมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาขอเก็บค่าที่จอดรถ
แต่จอดข้างทางเป็นที่สาธารณะทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
เอาแล้วพี่พี่เป็นใครอะพี่มาเรียกเก็บเงินผมอะ เอาดูแลให้นะ
นี่มันที่สาธารณะหรือเปล่านี่มันถนนสาธารณะ

ก็บอกว่าเออน้องเสียไม่เป็นไรน้อง
แล้วแล้วเมื่อกี้พี่พูดใช่ไหมว่าเก็บให้ตำรวจ
ไม่ใช่ ไม่เมื่อกี้พี่พูดนะ
งงเลยนี่เป็นเพียงแค่เหตุการณ์บางช่วงบางตอน
ของการถกเถียงกันนะระหว่างเจ้าของคลิปกับผู้ชายคนนี้
ที่มาเรียกเก็บค่าที่จอดรถ
แต่เรื่องของเรื่องตรงนี้มันไม่ใช่ที่จอดรถ
มันเป็นบริเวณข้างทาง
ธารณะ ถูกแล้วยิ่งบริเวณตรงนั้นตรงทางเท้าเขามีการทาสีขาวแดง

แต่อย่างนี้ในตอนกลางคืนผมว่าน่าจะเป็นการผ่อนปลน
ให้จอดได้เลยลักษณะอย่างนี้อยู่มีผู้ชายคนนี้มาอ้างว่า
ขอเก็บขอเก็บค่าจอดรถยี่สิบบาท
แล้วเขายังบอกอีกว่าที่มาเก็บเนี่ยตำรวจให้มาเก็บ
เฮ้ย แล้วพอถามซักดีก็กลายเป็นอ้ำอ้ำอึ้งไปนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปถนนประชาสำราน
เขตเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งอยู่ห่างจากโซนสถานบันเทิงประมาณสักร้อยเมตร
เนี่ยค่ะไปตอนกลางวันก็จะเห็นพื้นที่ชัดหน่อยเนี่ยนะคะ
ไปดูจุดที่มีการเรียกเก็บค่าจอดปรากฏว่าอย่างที่คุณชนะบอกนี่แหละ
มันเป็นขาวแดงเป็นจุดห้ามจอดจะจอดได้ก็คือฝั่งตรงข้ามที่เป็นฟุตบาทสีขาวดำ
ครับแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะจะมีนักท่องเที่ยวมาจอดเต็มสองข้างทางแหละคุณชนะ
เอาว่าคนกลางคืนตอนนั้นที่เขาไปเที่ยวกันเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันจอดได้
ใช่ก็มันดึกแล้วเนอะอาจจะอรุมอร่วยกันไปทีนี้ตรงเนี้ยจุดนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามิจฉาชีพ
ฉวยโอกาสไง คุณชนะ ทำทีเป็นเด็กรับฝากรถบ้างแหละมาเรียกเก็บค่าบริการ อ๋อเหรอ
คือบางคนแบบหยวนก็ยอมจ่ายไปบางคนไม่ยอมจ่ายก็มีเหมือนหนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะเล่ามาแบบนี้จะบอกนะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการกวาดล้างไปแล้วครั้งนึง
แบบนี้ไปถามหน่วยงานทางภาครัฐที่เขารับผิดชอบบริเวณตรงนี้นะครับ
นายมนตรีสิงหาปุณพัฒน์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะและไม่มีการเรียกเก็บค่าที่จอดรถแต่อย่างใด
ซึ่งจริงแล้วบริเวณนี้เป็นจุดห้ามจอดรถด้วยนะ
หลังจากเกิดเหตุตามคลิปตอนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้ว
เอาไปถามตำรวจบ้างเพราะว่าในคลิปชายคนนี้เขาอ้างว่าที่มาเก็บ
เพราะตำรวจให้มา เอาไปถามคุณตำรวจนะครับ ตำรวจเขาว่าอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสารกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น
ท่านยืนยันว่าตำรวจไม่มีนโยบายหรือให้ประชาชนและเจ้าของร้านในพื้นที่ดังกล่าวเรียกเก็บค่าจอดรถแต่อย่างใด
ก็อย่างที่บอกมันเป็นที่สาธารณะหลังจากนี้จะสั่งให้ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบและหากว่าพบมีการกระทำผิดจริง
จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่อาจจะแบบเข้าข่ายขู่กันโชคหรือเปล่าก็ต้องดูที่เจตนาด้วยนะคะ
มาดูเรื่องราวของคนหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยคือมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก่งรถหรูมากับลูก
พอมากับเด็กก็ต้องขับช้านิดหนึ่งใช่ไหมแต่ปรากฏว่ากระบะคันหนึ่งคงฉุนเฉียวอะค่ะ
เห็นขับช้าไม่พอใจก็เลยปาดสุดท้ายทะเลาะวิวาดกันทั้งที่ผู้หญิงคนขับรถเก่งเนี่ยขอโทษแล้วก็ตามค่ะ
กมันมาด้วยไม่ได้ มึงเบรกให้กูชนทำไม ฮะ มึงเบรกให้กูชนทำไม ว่าคะ ไม่รถตัวเองก็ดีไง ไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆไม่ได้ตั้งใจไม่งั้นจะ ขอโทษ ไง
ไหว้เหรอคะ เขาแม่เขาไม่ได้ตั้งใจ

แม่ทำอย่างนี้กับแม่หนูได้
ไง ใจดำจัง นิสัยแย่มาก ขอโทษนะคะ
เขาทำกับแม่รุนแรงมากเลยลูก
คุณคะบทสนทนาที่เราได้ยินเนี่ยนะคะ
มันสะเทือนใจมากที่สุดก็คือตอนที่เด็กเขาพูดอะ

คือจากใจเด็กอะเขายังรู้สึกเลยอะ
เด็กยังบอกเลยนะบอกว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจ

แล้วก็ร้องไห้ว่าทำไมมาทำกับ แม่เขาแบบนั้น เอ้า
คำถาม เกิด ขึ้นว่า ทำไมล่ะ พี่ ลูก มันมา ด้วยไม่ได้
ต้องโกรธอะไรเขาขนาดนี้ ค่ะ

คนที่เขาขับ รถเนี่ยเขาขับมายังไง ครับอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถของรถเก๋งคันนั้น
ใช่ค่ะ ดูซิว่าเขาขับไปแล้วเนี่ย
เขามีลักษณะแบบไหนที่ทำให้รถกระบะคันหลัง
ดู ไปเรื่อยๆนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยคือซอยเสนาดูค่ะ

สองข้างทางร้านค้ามันเยอะก็จะมีรถที่แบบว่าสัญจรไปมาเยอะมาก

ค่อยขับไปแล้วในวันนั้นฝนตกฝนตกยังไง

อันนี้คือจุดแรกนะ ออกซ้ายแล้ว แล้วก็มีรถคันอื่นขับผ่านไป ขับผ่านไป อ่า ค่ะ แซงไปแล้ว ค่ะ
แล้วรถเก๋งคันนี้ก็ออกขวานี่นี่คุณได้ยินไหมมีตีมีเสียงแตรมาแล้ว ได้ยินแล้ว

แต่แต่เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นแยกว่าเบรกเลยอะไรเลย
แล้วยังไงต่อเขาขับไปเรื่อย
แล้วมาถึงจุดนี้ดูจุดนี้ให้ดีแล้วฟังเสียงด้วยนะคุณผู้ชมนะ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า เขาต้องเบรก เอออุ้ย
แต่ไอ้รถหลัง รถกระบะคันหลังไปบีบแต่ใส่เขา
แล้วก็ไปโมโหเขาว่าเขาตั้งใจเบรกให้ชนเหรอ
อ้าวเนี่ยหลักฐานเห็นคาตามอเตอร์ไซค์สองคัน
ข้างหน้าคุณเห็นไหมนั่นคือจุดที่เกิดเหตุ
คือตรงที่เขาขายทุเรียนค่ะก็คือรถกระบะคันหลังมาปาดหน้า
รถเก่งแล้วลงมาด่าเนี่ยนี่คือตอนที่เขาลงมาด่ามาว่า
ผู้หญิงคนที่ขับรถแล้วคุณเห็นไหมในรถมีผู้หญิง
ก็คือมีเด็กหญิงอยู่ด้วยเด็กด้วยค่ะ
เพราะเด็กร้องไห้เลย เหตุการณ์อย่างเงี้ย น่าเห็นใจจริง
คุณคุณถึงขั้นโกรธเขาเลยเหรอ โอ้โห คือมัน
มันคิดได้อะคุณชนะคือคนที่ขับรถกระบะเขาก็ไม่ได้รู้
เขาต้องเบรกแบบนั้นมีใครอยู่ในรถเขาก็ไม่รู้เขาก็โมโห
แต่พอมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันดูไม่ดีสำหรับผู้ชายคนนี้จริง
แต่ว่าไปคุยกับทางเจ้าของรถเบนท์เนี่ยนะคะนางสาวใหม่อายุสามสิบหกปี
เขาบอกว่าก็ช่วงสิบเอ็ดโมงเนี่ยขับรถออกมาซื้อของกินกับลูก
แล้วเกิดอะไรขึ้นฟังเสียงเธอกันเลยค่ะ
อะไรเนาะเขาก็ขับแบบปาดอะค่ะปาดมาข้างหน้าอะเสร็จแล้วใหม่ก็เลยเลื่อนรถไปแล้วเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างใหม่ก็ยกมือไหว้ขอโทษคือเพราะเราคิดว่าถ้าเราขอโทษก็คือแบบน่าจะแบบ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจไงเราคิดว่าขอโทษก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยอ่าแล้วเขาก็แบบตามในคลิปอะค่ะก็คือ ก็ว่าก็ลงมาถอดแมสแล้วก็ว่าว่าว่าแบบด้วยถ้อยคำอย่างเงี้ยก็จะมีแบบพยานก็เป็นพี่ที่เขาขายของอยู่เขาก็ยังกลัวเลยเขาเลยอัดคลิปไว้
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้
อะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะเป็นกระแสในโซเชียลจริงนะ
สังคมเขาก็ตั้งคำถามถึงพฤติกรรมว่าเอ๊ะต้องโกรธกันขนาดนี้เลยเหรอ

ทั้งที่เขาก็มีเหตุผลว่าทำไมเขาต้องเบรก
เขาไม่ได้เบรกเพื่อกวนคุณให้ต้องชนท้าย

เพียงแค่ว่าเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้

แต่อย่างนี้คนที่เขาขับรถกระบะ

คุณบอกว่าคุณมีเหตุผลของคุณที่ต้องโกรธอะไรมากขนาดนี้

อยากจะชี้แจงอะไรในมุมของคุณ

เพราะว่าอยากจะให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
อะได้เวลาพักสมองจากเรื่องหนักเครียดนะครับ
ไปดูเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อยนะ
น้องจูด้งเขามาอยู่วันนี้เพราะว่าเขาไปสัญจรหาเรื่องราวดีมาฝากเรานะครับ
เป็นเรื่องของการทำน้ำตาลอ้อยแบบโบราณ

สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ

โบสถ์ของวัดเก่าแก่ชำรุด
ถึงขนาดต้องใช้ไม้ค้ำรอบโบสถ์กันเลยครับ
ส่วนโบสถ์หลังใหม่สร้างมาหลายปีก็ยังไม่เสร็จสักที
ชาวบ้านที่นี่ก็เลยร่วมแรงร่วมใจ
หาเงินสร้างโบสถ์ด้วยการหีบอ้อย
ทำงบน้ำตาลอ้อยแบบโบราณกันครับ

แห่งหมู่บ้านสามพวงแล้วนะครับ สวัสดี ครับครับสวัสดีครับ

เห็นแบบนี้แล้วผู้ใหญ่ครับผมอยากทำบ้างแล้ว
อยากทำขั้นแรกเลยต้องไปตัดอ้อยกันก่อนเลยครับ
เชิญครับผม ไปเลย ไปกันเลย
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เขาทำไร่อ้อยกันครับ
ส่วนช่วงหน้าร้อนพอถึงฤดูตัดอ้อย
แต่ละบ้านก็จะบริจาคต้นอ้อยส่วนหนึ่ง

ชาวบ้านก็จะขึ้นรถตะเวนไปตัดอ้อย
ตามไร่กันแบบนี้ครับ
ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอน
การตัดกระบอกอ้อยให้มันเล็กเล็กขึ้น

วางไว้ในกระสอบเพื่อที่จะยกไปใส่ ตู้หีบ
ยกไปเลยครับ ยกไปเลยอึ๊บโอ้โหหนักใช้ได้คุณผู้ชมครับ

วันนี้รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ
ได้มาหีบอ้อยโบราณแบบนี้นะครับ

นอกจากจะต้องระวังนิ้วตัวเอง
เพื่อที่จะไม่ให้บดไปกับตัวหีบนี่แล้วนะครับ
ยังต้องระวังนู่นรถรถไถตรงนู้นอีกครับคุณผู้ชม
เครื่องหีบอ้อยโบราณนี้ทางวัดได้รับบริจาคมานะครับ
แต่เดิมเนี่ยเขาใช้แรงงานคน
หรือวัวควายในการลากหมุนครับ
แต่ปัจจุบันใช้รถไถทุ่นแรง
สะดวกรวดเร็วกว่าเยอะครับ
ส่วนชาวบ้านที่มาตัดอ้อยหีบอ้อยกันนี้
ทุกคนล้วนมาด้วยใจไม่คิดเงินเลยนะครับ

หลังจากที่เราหีบอ้อยแล้วคุณผู้ชม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำอ้อย
เสร็จแล้วเขาจะเคี่ยวเคี่ยวนานมากนะครับ

มันก็จะได้เหมือนแบบหนืดอะคุณผู้ชม

เสร็จแล้วเขาก็เอาไปหยอดครับเป็นวงกลม
เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ

เคี่ยวน้ำตาลอ้อยมาเกือบสามชั่วโมง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาทำงบน้ำตาลอ้อยได้หมดนะครับ
น้ำตาลอ้อยบางเตาความหวานไม่ถึง
เอาไปทำงบน้ำตาลอ้อยไม่ได้
ชาวบ้านก็จะเอามาเทใส่กระป๋อง

ส่วนน้ำตาลอ้อยที่ใช้ได้
ก็จะต้องเอาออกจากเตามานั่งตี
หรือกวนต่อแบบนี้อีกสักพักใหญ่เลยครับ
แล้วถึงจะเอาไปเทใส่วงไม้ไผ่
เพื่อทำงบน้ำตาลอ้อยต่อไปครับ

จะได้สอง ถุงนะครับรับประกันความหวานทุกถุง นะครั้ บ บ้าจริง ฮะโอ ย

โอนเข้าบัญชีของวัดสามพวงนะครับ

แต่ว่าถ้าผมอยากจะทำบุญบ้างแล้วครับ
เป็นคนธรรมะธรรโมอยากจะสร้างโบสถ์ครับผู้ใหญ่ครับ
สร้างโบสถ์ก็ มาช่วยซื้อน้ำอ้อยนะครับวัน อืม
ถุงละยี่สิบสี่สิบบาทครับ
ถ้าไม่มีจตุปัจจัยที่จะมาซื้อน้ำอ้อย
อยากจะทำบุญก็มาช่วยลอนอ้อยขนอ้อยตัดอ้อยได้นะครับ

ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่มากเลยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ครับยินดี
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตามน้องจูด้งได้จะมี

คุณผู้ชมครับกับช่วงหกโมงเย็นของวันนี้
กับรายการ ผู้ว่ามหานครท้าด่วน

ดูสิว่าแต่ละคนเขาจะตอบยังไง
และผู้สมัครทั้งสี่ท่านคือคุณสิทธาคุณชัดชาติคุณสุชัชวีและคุณวิโรจน์เนี่ย
จะตอบแบบเต็มก๊อกเลยอะ
ถามมายังไงตอบกลับแบบนั้นรับรองมันสุดเลยค่ะ

โค้งสุดท้ายเลือกตั้งผู้ว่ามหานครสุดเดือดกับ สาม คนนี้
ที่พร้อมทำให้ทุกเบอร์แหกโค้ง

จะไปเอาเงินจากไหนมาเติมให้เขา
ผู้ว่าคนเดียวจะทำได้ไหมหมดเนี่ย
นโยบายกรทมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
ถ้าขอคุณประยุทธ์ได้สามข้อจะขออะไรคะ

พฤษภาคมนี้ หกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
กับรายการ ท้า ด่วน ผู้ว่ามหานครท้า ด่วน หกโมงเย็นวันนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆ
ของอุบัติเหตุนะครับฝนตกลงมาเนี่ยต้องระมัดระวังไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ โอ้โหเนี่ยครับฝนตกถนนลื่น
ถ้ามาเร็วก็โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ก็เป็นแบบนี้แหละครับฝากเตือนภัยกันนะ

ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง